ของตัวเลขนะคะก็คือปฏิเสธไม่ได้อะค่ะว่าสังคมไทยเนี่ย
มันเป็นเรื่องของการลุ้นความลุ้นการเสี่ยงโชคนะ
เพราะฉะนั้นเราก็นำเสนอสักข่าวหนึ่งก็แล้วกันนะคุณผู้ชมนะ

ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ถ้ำหลวงเนี่ยคนก็เอาไปตีกันเยอะแยะล่ะค่ะ

เลขเขาบอกว่าขายเกลี้ยงแผงกันไปแล้ว
พาไปดูที่เชียงใหม่ก่อนเลยก็แล้วกันนะคะนี่อยู่ในตัวเมือง

เพราะประชาชนให้ความสนใจเลือกซื้อกันเยอะมากนะคะ
แน่นอนเลขเด็ดก็ต้องมาจากภารกิจช่วยทีมหมูป่าและโค้ชทั้ง สิบสาม ชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเนี่ยแหละค่ะ
เลขที่ถูกเลือกไปจนเกือบเกลี้ยงแผงเนี่ยก็อะเลขจำนวนจำนวนคนที่ติดอยู่ สิบสาม ใช่ไหมนี่พูดได้ไหม

จำนวนวันที่ติดอยู่ภายในถ้ำ
มีจำนวนทีมจำนวนวันที่ติดในถ้ำ
จำนวนทีมหมูป่าที่ทยอยออกมาจากถ้ำสามวันเนี่ย

โอ้โห บอกกันอย่างนี้เลยนะคะ
แต่ไม่บอกตัวเลข ไปไล่ไปไล่ย้อนดูข่าวกันนะ แต่มันหลายเลข
จังหวัดมหาสารคามค่ะก็ไปซื้อเลขเด็ดเหมือนกันนะคะ
แม่ค้าขายลอตเตอรี่บอกว่าเหมือนกันค่ะก็เป็นตัวเลขของทีมหมูป่าค่ะ
ว่ามีกี่คนนะคะตัวเลขนี้ขายดีมากนะคะ
ส่วนอีกตัวเลขหนึ่งก็คืออายุของจ่าแซมนาวาตรีสมานกุนันนะคะ
จาแซมอายุสามสิบแปดนะคะดิฉันไม่ได้ใบ้หวยนะคะ
บอกตามข่าวถูกต้องค่ะก็เนี่ยค่ะ
เลขต่างเหล่านี้เกลี้ยงแผงค่ะคุณผู้ชมค่ะที่มหาสารคาม

ชาวบ้านจำนวนนึงเขาก็จัดเตรียมดอกไม้ธูปเทียน ไม่ได้ไปไหว้ใครไปขอเลขเด็ด ไปขอเลขเด็ดที่ต้นมะยมหน้าอาคารอเนกประสงค์
วังโป่งค่ะคนที่เห็นเขาก็ตกใจว่าต้นต้นนี้มีอะไรหรือเปล่าทำไมถึงแห่กันมาเยอะขนาดนี้
ก็เลยไปถามนายโสดมีลาบวัยห้าสิบเอ็ดปีเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
คือก่อนหน้านี้ตัวเขากับเพื่อนบ้านมาอบรมเรื่องการเกษตรเมื่อปลายเดือนที่แล้ว
ทีนี้พักเที่ยงหลังกินข้าวเสร็จก็เลยมานั่งเล่นใต้ต้นมะยมต้นนี้กัน
ต้นนี้มันอยู่หน้าอาคารอเนกประสงค์พอดี
ก็กะว่าเออนั่งคุยกันพอหอมปากหอมคอจะได้เข้าอบรมต่อ
พอมองไปที่โคนต้นมะยมเท่านั้นล่ะค่ะ เอ้ยมันเห็นเป็นตัวเลข
เอ้าไหนก็เห็นก็ซื้อซะหน่อยละกัน
เอ้าถูกอีกค่ะ ก็เลยบอกต่อไงคะบอกต่อปุ๊บ

เราเห็นไหมคะเราเห็นเลขไหมคะไม่ทันเห็นเนอะ
คือบางทีเราก็อยากมันเป็นศาสตร์นะคุณ
คือบางทีเราไปยืนดูเราก็ไม่เข้าใจนะว่ามันต้องดูตรงไหน
เพื่อให้มันเห็นเป็นเลข
แต่ว่าคนที่เขาดูเป็นหรือคนที่เขารู้เขาก็จะมีมุมของเขา

เลขไม่ตรงใช่คือดูกันสองคนคนหนึ่งเห็นเลขหนึ่งอีกคนเห็นอีกเลขนึง
บอกกันก็ไม่ได้นะว่าใครเห็นเลขอะไรเดี๋ยวไม่ถูก

ส่วนที่อ่างทองค่ะเขาก็ไปกันที่
วัดใหม่บ้านโคกมรุมนะคะที่อำเภอวิเศษชายชาญ

นำดอกไม้ผ้าสามสีจุดทูปขอพร
แล้วก็ส่องขันน้ำมนต์ค่ะ
ตะเคียนคู่อายุเป็นพันปีนะคะ
พ่อปู่ทองคำแม่ย่าสุวรรณเกษรนะคะ
ก็คนที่ไปขอโชคลาภ
ท่านหนึ่งคุณสมภูมิสว่างเนธก็ให้ข้อมูลกับเราบอกว่า
พ่อปู่ทองคำแม่ย่าสุวรรณเกษรไปที่นี่นะ
ขอเลขเด็ดทีไรถูกรางวัลตลอดเลย
คราวที่แล้วถูกครั้งนี้ก็เลยมาไหว้แก้บน
ส่วนใหญ่แก้บนด้วยการนำหัวหมูนะคะมาถวาย
นะคะเนี่ยค่ะแล้วก็มีเครื่องดนตรีมาดีดสีตีเป่า
ร้องรำแก้บนกันอย่างคึกคักนะคะ
แล้วก็งวดที่แล้วโชคดีไปแล้ว
งวดนี้ก็เลยมาดูเลขกันต่อนะคะ
ในขันน้ำมนต์นะคะเขาก็จะเห็นเป็นเลข
หยดหยดเทียนใช่ใช่คือเอาเป็นว่าเราสองคนไม่รู้หรอก
ว่าเลขไหนเด็ดเลขไหนดังสำหรับงวดนี้

พรุ่งนี้เปิดไทยรัฐทีวีทิ้งไว้เลยค่ะ